ข่าวต่อไปก็มีความเชื่อมโยงกับคุณอิงฟ้าอยู่เล็กน้อย

คือคุณโอลีฟเนี่ยเขามีความฝัน
อยากจะเป็นนางงามมงลงอย่างคุณอิงฟ้า

แต่ปรากฏว่าเธอไปไม่ถึงดวงดาวครับ
เรียนแบบคุณอิงฟ้าเลยนะแต่มันยาวจนเธอสะดุดล้มฮะ

น่าเห็นใจเธอแล้วก็น่าชื่นชม

โอลีฟครับอรัญญาภัยโสแม่ค้าขนมโตเกียวเนยกรอบอะ

Surgery Thailand สองพันยี่สิบสอง นะครับ
เวทีนี้นะครับคือใครที่ผ่านมีดหมอมา
ผ่านการทำสวยทำหล่อมานะครับ
มาประกวดได้แต่ลงมาเนี่ยครับโอ้โหเลย
คือบอกเจ็บด้วยแล้วอายด้วยแต่อายมากกว่า
โอลิฟบอกแบบนี้ ทำให้เธอไม่ผ่านรอบสิบคนสุดท้ายครับ
พี่เลี้ยงต้องกอดปลอบอยู่แบบนี้ตั้งนานฮะ
เพราะเธอบอกว่าตั้งใจไปเรียนการเดินมา
จนผ่านรอบคัดเลือกนะครับ
แล้วก็มาเก็บตัวขึ้นเวทีรอบตัดสิน
อยากจะมงลงแบบคุณอิงฟ้าน่ะแต่ด้วยสรีระของเธอเธอบอกเธอตัวเล็กแต่ชุดน่ะ
มันยาว ยาวมากยาวมากเธอเลยต้องสวมรองเท้าส้นสูงหกนิ้วน้ำแข็งเคย สวมรองเท้าส้นสูงครับ อืม
สูงที่สุดกี่นิ้ว สูงสุดก็สี่นิ้วก็หนักมากแล้วนะ โอ้ยากสิ แล้วเดินยากไหม โอ้โหแล้วนี่หกนิ้ว
นิ้วนี่สิบกว่าเซนเลยนะ เธอบอกว่านี่แหละครับล้มจนข้อเท้าบวมเลย บอกเป็นประสบการณ์ในชีวิตจริงๆ ค่ะ
แม้ว่าเธอจะพลาดนะฮะไม่ได้มงแต่ว่าเธอได้รางวัลพิเศษจากคุณม้าออนภากับน้องฉัตรนะครับ
แต่หลังจากการประกวดเนี่ยนะฮะ

เห็นนางงามชุดขาวที่มาช่วยพยุงไหม

หรือว่านาย ธีรติสำรานลื่น เทพีบั้งไฟนะครับ

แล้วเขามีตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะธิดาสารตายายที่จังหวัดสุพรรณปี
หกศูนย์ เห็นอิงฟ้าล้มแบบนี้นะครับ
เกรงว่าจะเจ็บจะปวดมากก็รู้สึกตกใจเธอเคยเป็นนางงามมาก่อน

เห็นน้องโอลีฟล้ม อ่าเนี่ยฮะมาช่วยพยุงแต่อีกด้านหนึ่งสิอีกด้านหนึ่งนะฮะโลกออนไลน์
ทัวร์ไปลงกับคนชุดแดง
ที่เธอเทิร์นไปแล้วเนี่ยเธอหมุนไปแล้ว คนถามว่าทำไมไม่ช่วย
ขอโทษจริงคือเธอเดินผ่านไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้หันมาช่วย
ต้องขอโทษอิงฟ้านะฮะแล้วก็อิงฟ้าบอกขออภัยโอลิฟโอลิฟแม่ใจผมมันก็อยู่แต่อิงฟ้า
โอลีฟก็บอกว่าไม่ได้โกรธนะครับไม่ได้โทษอะไรถือเป็นประสบการณ์ชีวิตนะฮะ
มิส เซอร์เจอรี่เนี่ยเป็นลูกศิษย์ผม
น้องน้ำเมยอาจารย์ขอแสดงความยินดีผ่านตรงนี้ไปด้วยก็แล้วกัน
ครับ โอ้แต่เห็นโอลีฟแล้วเข้าใจเลยนะ นะครับ
เวลายกตัวอย่างแบบนักกีฬาซ้อมมาซ้อมหนักมา
ถึงวันแข่งจริงเจ็บขึ้นมาอย่างนี้
โอ้โหมันถึงขั้นร้องไห้ได้เลยนะครับ